คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับข่าวดีข่าวนี้นะคะของพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ
วันก่อนนะคะก็โพสต์ภาพคู่กับน้องลูกชายน้องเบลเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
แจ้งข่าวดีนะคะว่าได้เลิกบวชเรียบร้อยแล้ว
นั่นก็คือวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นงานบวชที่ทุกคนรอคอยค่ะนะคะ
พี่บอลเปิดใจกับเราเลยค่ะคุณผู้ชม

เจ้าตัวบอกว่าพอใกล้ถึงวันที่น้องเบลจะบวชจริง

ตอนนี้ก็ได้ทำแต่กำชับนะลูกบอกว่าสอบเสร็จก็อย่าไปไหนนะ
อยู่แต่กับบ้านอย่าไปโลดผลที่ไหนนะคะ
เพราะว่ามีความเชื่อแต่โบราณมาบอกว่าคนจะบวชจะมีมารมาผจญ
เนื้อมันหอม ใช่เขาบอกแบบนี้ค่ะ
ส่วนเลิกดีนะคะวันที่สิบเจ็ดตุลาคมบ่ายสามโมงค่ะจะ
จะมีพิธีโกนผมนาคนะคะที่วัดประชุมราชแถวลำลูกกาคลองหกค่ะ
ก่อนจะจัดกินเลี้ยงงานบวชภายในครอบครัวช่วงเย็นค่ะ
และถัดมาเช้าวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะก็จะจัดขบวนแห่นาคค่ะคุณผู้ชม
ก่อนจะทำพิธีอุปสมบทในช่วงสายวันนั้นค่ะ
เราไปฟังเสียงพี่บอลเชิญยิ้มกันหน่อยค่ะ
วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้ครับก็ที่วัดประชุมราชนะฮะ

วันที่สิบเจ็ดก็จะมีการปรงผมแล้วก็ พระเทศแล้วก็จะ มีมหรสบ
ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกตอนแรกจะไม่จัด
ผู้ใหญ่บอกลูกชายคนหนึ่งทั้งที

ยินดีเลยครับยินดีเลยยินดีเลยครับ

เดี๋ยวให้แจ๊กกะลีนอยู่หน้านาคเลยนะฮะถือหมอนเลย
แต่มันมีความกังวลใจก่อนที่จะบวชแค่นั้นเอง
นี่แหละคือบอกเหตุการณ์อย่างนี้มันน่ากลัวนะ
ผมสั่งเลยว่าอย่าออกไปไหนสอบเสร็จเข้าบ้าน
เพราะคนเราก่อนบวชมันมีมาผจญแน่นอน
หลังจากที่เกิดเหตุน้องอาร์มผมก็พยายามตอนนี้คือ
อยู่ไหนทำอะไรอยู่เพราะใกล้จะบวชด้วยมันยิ่งน่ากลัวมาก
ค่ะก็เป็นความเชื่อนั่นแหละค่ะอย่างที่เรือนขวัญบอกไป
คือคนจะบวชคนจะแต่งงานคนจะรับปริญญาจะเนื้อหอม
ต้องระมัดระวังตัวนิดนึงนะคะแต่ว่าวันที่สิบแปดไปแน่นอนค่ะ

ขออย่างเดียวนะคะหน้าอย่าเพิ่งขี่คอนะคะ
แบกไม่ไหวจริงค่ะแต่ยินดีกับพี่บอลด้วยนะคะ